หายหน้าหายตาจากวงการไปนานเลยทีเดียว
สำหรับหนุ่มเตชินจำกันได้แน่นอนนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เขากลับมาพร้อมกับข่าวดี

คือเป็นยุคโบราณมากใช้คำนี้ไม่ดีเลย
เปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่าความรักกับแฟนสาวนอกวงการตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมาราบรื่นแล้วก็ไปได้สวยมาก เนื่องจากฝ่ายหญิงเนี่ยเป็น working woman ค่ะ คอยช่วยบริหารงานร้านอาหารญี่ปุ่นที่

ผมมองเป็นเหรียญด้านหนึ่งแต่เขาไม่ได้เสนอในมุมมองหรือว่าแนะนำในเหรียญในด้านที่ผมมองแต่เขากลับแนะนำกับเหรียญอีกด้านหนึ่งให้ผมทำให้เรามีความรู้สึกว่าการคบเขาคนนี้จะทำให้เรามองเห็นได้สองมุมเขาเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงทำมาหากินเป็น
ตูมเดียวเลยไม่ให้ ทำใจกันเลยหรือยังไงคะแต่ชิน ค่ะ เออ แต่ไม่เป็นไรก็ร่วมแสดงความยินดีล่วงหน้ากันด้วย นะคะ